ข่าวแรก เมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเมาแล้วก็ขาดสติทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัว
ผู้ชายคนนี้เมาหนักครับนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนดีหยิบขวดโซดามาตีให้แตก
เพราะ พอแตกเสร็จปั๊บแก้วไปบาดมือเพื่อน ก็จะพากันส่งโรงพยาบาลระหว่างทางคลั่งฮะ
กัดหมดครับกัดกัดนี่แหละกัดกัดทั้งเพื่อนกัดทั้งกู้ภัยฮะ
เอาเมาแล้วมีหลายแบบเมาแล้วหัวเราะก็มีเมาแล้วร้องไห้ก็มี

เพื่อนเพื่อนช่วยกันห้ามนายธรรมนูลแก้วไซหยุ่นนะครับ
อายุสามสิบสี่ปีเมาหนักหนักไม่หนักดูภาพเลย
หนักด่าเพื่อนด่ากู้ภัยด่าหมดเดือดร้อนถึงตำรวจต้องเข้ามาห้ามครับ
เพื่อนเล่าบอกว่าก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันดีเนี่ยนายธรรมนูลเนี่ยนะครับ
หยิบขวดโซดามาทุบแตกคามือและเศษแก้วบาดมือนะครับ
เป็นบาดมือเพื่อนนะนะจะพาไปส่งโรงพยาบาล
จะเอาไปทำแผลแต่ระหว่างทางขับรถมาตามถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราด
นายธรรมนูลเนี่ยพยายามยื้อแย่งพวงมาลัยรถยนต์
จนเกิดการเสียหลักชนขอบทางนะฮะ
แล้วไปกัดแขนเพื่อนที่มาด้วยเพื่อนก็จอดรถสิ
ห้ามกันอยู่นานต่อมากู้ภัยมาประสบเหตุใช่ไหมก็มาช่วยเหลือ
นายธรรมนูลคลั่งอีกไล่กัดแขนกู้ภัยอีก
โอ้โหนี่แหละครับพี่กู้ภัยโดนไปคนหนึ่ง
จนตำรวจต้องมาระงับเหตุจับนายธรรมนูลใส่กุญแจมือ
แล้วเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลบางประกงรักษาบาดแผลนะครับ
แล้วให้ญาติมารับตัวกลับบ้านไปนี่แหละครับเมาแล้วกัดฮะ